ครับผมขอบคุณครับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับ
ผมนายประกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ
วันนี้ผมจะขออภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีสองท่าน
ก็คือพลเอกประยุทธ์จันโอชา ที่บริหารราชการแผ่นดินผิดพลาดบกพร่อง
ปล่อยประละเลยทำให้เกิดความเสียหายกับเงินของแผ่นดิน
และพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณที่ทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพล
สร้างความร่ำรวยมั่งคั่งให้กับตัวเองและพวกพ้องครับ
ท่านประธานครับเรื่องราวที่ผมจะอภิปรายในวันนี้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่สำคัญเหตุการณ์หนึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาครับ
การประมูลครั้งนี้สร้างรายได้เข้ารัฐได้มากกว่าหนึ่งแสนล้านบาทครับ
ฟังดูเหมือนทุกอย่างจะไม่มีอะไรครับ เพราะคลื่น สองพันหก ประมูลมาได้ถึง สามหมื่นเจ็ดพัน ล้าน
มีทั้งกระทรวงการคลังและธนาคารออมสินถือหุ้นรวมกันถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ
ทั้งหมดอาจจะดูปกติจริงๆครับท่านประธาน ถ้าเรื่องนี้ไม่มีตัวละครลับโผล่ขึ้นมาครับ
หรือประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ด ล้านบาทครับ เล่ามาถึงตรงนี้ก็ยังอาจจะดูปกติอยู่ครับ
ในเมื่อเขาเป็นคู่สัญญากันตกลงที่จะทำธุรกิจบนคลื่นนี้ด้วยกัน
เมื่อมีการเรียกคืนทั้งคู่ก็ควรจะเป็นผู้เสียหายร่วมกันครับ
แต่เรื่องนี้ไม่ปกติแน่นอนครับ เพราะวันนี้ผมจะอภิปรายให้เห็นว่าเรื่องนี้มีไอ้โม่ง
อาศัยอำนาจเบ็ดเสร็จที่สร้างไว้ตั้งแต่ก่อการรัฐประหาร

แทรกแซงทั้งองค์กรอย่างกสทชและรัฐวิสาหกิจอย่าง เอ็มคอร์ด
แต่งตั้งบุคคลเข้าไปนั่งตำแหน่งต่าง
ทั้งที่หลายคนมีปัญหาเรื่องการมีส่วนได้ส่วนเสียกับกรณีนี้อย่างชัดเจน
และเมื่อเกิดการชดเชยเยียวยาจากกสทชรวมถึงการแบ่งให้เอกชนครึ่งหนึ่ง
ปรากฏว่าเรื่องนี้มีข้อคอรหาจากสังคมมากมายครับท่านประธาน
มีสำนักข่าวที่ขุดคุยเรื่องนี้ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสามสิบ ข่าวครับ
ก็ยื่นหนังสือเรียกร้องเรื่องนี้ครับ
แต่นายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าคณะรัฐมนตรีและประธานคอนรผู้ที่มีอำนาจตรวจสอบ
รับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรงก็ปล่อยปละละเลยเมินเฉยกับการตรวจสอบเรื่องนี้
ด้วยความที่เรื่องนี้เงินที่ต้องจ่ายมาจากรายได้การประมูล
ทำให้บางครั้งความสนใจจากประชาชนอาจจะน้อยลงไปครับ

เพราะว่ารายได้ที่มาจากการประมูลขึ้นจะถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน
คือเข้ากองทุนของกสทชและอีกส่วนถูกส่งเข้ากระทรวงการคลังครับ
และไม่ว่าเงินจะไปเข้าที่ไหนเงินก้อนนี้ก็เป็นเงินของแผ่นดิน
เป็นของประชาชนคนไทยทุกคนครับ
ที่สำคัญคือเรื่องนี้ยังไม่จบลงครับ
หากยังคงไม่มีการตรวจสอบต่อไป
ก่อให้เกิดความเสียหายต่อรัฐมากกว่านี้อีกหลายเท่าครับ
ท่านประธานครับก่อนอื่นผมต้องขอปูพื้นสั้นๆเล่าความผิดปกติของเรื่องนี้
ก่อนที่จะเกิดเรื่องนี้เมื่อปีที่แล้วครับ

มีการวางแผนกันมาอย่างยาวนาน
แต่เหตุการณ์เขาเพิ่งมาเข้มข้นและความเสียหายก็เพิ่งมาเกิดขึ้นเมื่อปีหกสามที่ผ่านมาครับ
จุดกำเนิดของเรื่องนี้เริ่มต้นเมื่อปี สองห้าห้าสาม เมื่อ เอ็มคอร์ด เซ็นสัญญากับคู่สัญญา
จากนั้นในปีห้าสี่ กสทช ก็ถูกก่อตั้งขึ้นครับ
และสัญญาเมื่อปีห้าสามฉบับนี้ก็นำมาสู่การชดเชยเยียวยาในปีหกสามครับ
ซึ่งสัญญาฉบับที่อยู่ในมือผมเนี่ยครับท่านประธาน
เป็นสัญญาที่ลับสุดยอดที่แม้กระทั่งอดีตผู้บริหารบางท่านก็ยังบอกผมว่าไม่เคยได้อ่านมาเลยครับ
ประมูลจัดซื้อจัดจ้างคัดเลือกกันมายังไงไม่มีข้อมูลเปิดเผยเป็นสาธารณะครับ
รายละเอียดคร่าวๆของสัญญาฉบับนี้คือ
เป็นการตกลงทำธุรกิจโทรทัศน์บอกรับสมาชิก
บนเทคโนโลยีแบบบอร์ดแบรนด์ไร้สายในคลื่น สองพันหก
จะลงทุนอุปกรณ์เองทั้งหมดทำการตลาดเองทั้งหมด
พูดง่ายมันคือการให้เช่ากรรมสิทธิ์ขึ้น

ผมทิ้งเรื่องราวเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยไว้ครับท่านประธาน
สัญญาฉบับนี้มีการเซ็นเพียงแค่สองเดือน
ก่อนที่พรบกสทชสองห้าห้าสามจะบังคับใช้
ซึ่งจากกระบวนการก่อนที่พรบจะบังคับใช้
เมื่อกศธชแต่งตั้งขึ้น
ตามมาตรา แปดสิบสอง ของพรบฉบับนี้
คลื่น สองพันหก นี้อาจจะถูกขอคืนโดยไม่ได้รับการชดเชยใดๆเลย
เพื่อไม่ให้ถูกขอคืนคลื่นโดยไม่ได้รับการชดเชย
และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของมหากาพย์เรื่องนี้ครับ
เพราะคำถามแรกก็คือทำไมเอกชนรายนี้จึงต้องได้รับเงินเยียวยาถึง หนึ่งพันหกร้อย ล้านทั้ง
ทั้งที่สัญญาฉบับนี้เคยถูกตีความว่าไม่ชอบด้วยกฎหมายครับ

ทางกศธฝ่ายที่กำกับดูแลกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ของกสทช.
ได้พบว่าสัญญาฉบับนี้อาจเป็นการใช้คลื่นผิดประเภทครับ
แต่ เอ็ม คอร์ด กลับนำไปใช้สำหรับกิจการโทรทัศน์บอกรับสมาชิกครับ
หลังจากนั้นอนุกรรมการพิจารณาสัญญาสัมปทาน
ก็ได้เสนอความเห็นไปยังคณะบอร์ดตามในภาพนี้ครับ
พูดง่ายๆก็อนุกรรมการนะครับ
เป็นการใช้คลื่นผิดประเภทและสัญญาดังกล่าว

จนนำมาสู่มติกศธและมติกศธช.
ในเวลาต่อมามีผลให้ตั้งแต่ สิบเก้า มีนา ห้าเจ็ด
สัญญาในปีห้าสามฉบับนี้ไม่ชอบด้วยกฎหมายครับ
แต่ในอีกหนึ่งปีครึ่งต่อมาเมื่อเดือนกันยายน สองห้า
ในการประชุมกสทชนัดพิเศษครั้งที่เก้าทับสองห้า
ก็เกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดขึ้นครับ
เพราะปรากฏว่าการประชุมครั้งนี้กศธชมีมติเสียงข้างมาก
ให้ยกเลิกมติของการประชุมครั้งที่สามทับสอง
หมายความว่าอยู่ๆกสทชก็กลับมารับรองว่า
สัญญาฉบับนี้ชอบด้วยกฎหมายครับ
ในวันนั้นมีกศธชสามท่านที่แสดงความไม่เห็นด้วย
กับการกลับมติครั้งนี้และได้บันทึกความเห็นไว้

ผมลองไปค้นข้อมูลต่างตั้งแต่รายงานการประชุม
จนถึงข่าวต่างแล้วก็แหล่งข่าวที่ผมมีอยู่นะครับ
ผมเรียบเรียงเรื่องราวช่วงห้าเจ็ดห้าแปดได้ดังนี้ครับ
หลังจากที่เดือนมีนาคมมีการลงมติว่าสัญญาฉบับนี้ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ทาง เอ็ม คอท มีการส่งหนังสือขอความเป็นธรรมมายังกสทช.ครับ
กสทชก็ดำเนินการตามปกติ
ให้อนุกรรมการพิจารณาสัญญาสัมปทานนำไปพิจารณา
ต่อมาคณะอนุได้เสนอความเห็นกลับมาว่า
หนังสือขอความเป็นธรรมของ เอ็ม คอท นั้นไม่มีข้อเท็จจริง
หรือข้อกฎหมายใหม่ให้เปลี่ยนแปลงผลการพิจารณา
พูดง่ายๆคืออนุกรรมการยืนยันว่าสัญญาฉบับนี้ไม่ชอบด้วยกฎหมายครับ
แต่อยู่ๆเหตุการณ์ทั้งหมดก็พลิกผันครับ
เพราะในการประชุมกศธชในวันที่สิบเก้ากันยายน
เพียงแค่สี่เดือนหลังการรัฐประหารครับ
อยู่ที่ประชุมกสทช.ก็ลงมติให้แต่งตั้งคณะทำงานพิเศษ

ทั้งที่ประเด็นด้านกฎหมายนั้นเป็นที่สิ้นสุดไปแล้ว
แต่เสียงส่วนใหญ่ก็อ้างว่าอาจมีประเด็นทางด้านเทคนิคให้พิจารณา
สุดท้ายคณะทำงานคณะนี้ก็แสดงอิทธิฤทธิ์ครับ
เพราะว่าไม่ได้มีการพิจารณาด้านเทคนิคเลยครับ
มุ่งเน้นการพิจารณาข้อกฎหมายที่สิ้นสุดในชั้นอนุไปแล้ว
แล้วก็ทำให้ในคณะทำงานมีผู้ที่แสดงความไม่เห็นด้วย
และคณะทำงานท่านนั้นก็ไม่เข้าร่วมประชุมกับคณะทำงานอีกเลย

ที่สำคัญครับในรายงานการประชุมของกสทช.
ปรากฏข้อมูลว่าสัญญาที่เอ็มคอร์ดส่งมาให้คณะทำงานนี้พิจารณา
มีเนื้อหาที่แตกต่างจากสัญญาฉบับที่ส่งให้อนุกรรมการก่อนหน้านั้นครับ
แต่คณะกรรมการไม่มีคณะทำงานไม่มีการตรวจสอบว่าตกลงแล้วฉบับไหนคือฉบับจริง
แต่กลับไปเชื่อคำกล่าวอ้างของ เอ็ม คอท ว่าเป็นความผิดพลาดทางธุรการครับ
นี่ไม่ใช่การส่งสัญญาผิดฉบับนะครับ
นี่เป็นการส่งสัญญาฉบับเดียวกันที่เนื้อหาสาระต่างกัน
และอาจเป็นการปลอมแปลงสัญญาเข้าข่ายความผิดทางอาญาครับ
แต่ทั้งทั้งที่ไม่มีการตรวจสอบก็ยังมีการหยิบเรื่องนี้มาพิจารณาการกลับมติเดิมครับ
ท่านประธานครับตามระเบียบกสทชการจะหยิบเรื่องเดิมกลับมาพิจารณาใหม่นั้น
จำเป็นจะต้องใช้เสียงรับรองไม่น้อยกว่าสองในสามของบอร์ดที่มีอยู่
ในวันที่มีการกลับมติมีบอร์ดสิบท่าน
เสียงที่เห็นชอบกับเรื่องนี้คือเจ็ดท่าน

เดือนก่อนหน้าการกลับมติครั้งนี้ครับ
ได้มีคำสั่งคอสชให้ระงับการสรรหาบอร์ดกสทชชุดใหม่ และหากไม่มีการ
กันว่าซูเปอร์บอร์ดกสทชครับ ซึ่งนามสกุลของท่านนี้คุ้นหูคุ้นตามากครับ
วงสุวรรณครับท่านประธาน ในขณะนั้นท่านนี้ดำรงตำแหน่งสนชอยู่ด้วยครับ
นี่ก็เป็นปัญหาครับ องค์กรที่ควรจะอิสระกลับเอาอำนาจการเมืองเข้าไปแทรกแซงครับ
ผลงานของซูเปอร์บอร์ดชุดนี้ก็คือ ไม่มีการตรวจสอบเรื่องนี้แม้แต่ครั้งเดียวครับ
สรุป เรื่องนี้ก็คือสัญญาฉบับนี้เคยถูกชี้ขาดไปแล้วว่าไม่ชอบด้วยกฎหมาย
แต่หลังจากการเกิดรัฐประหารก็มีการแต่งตั้งของคนของพลเอกประวิตร
เข้าไปนั่งในกรรมการที่ทำหน้าที่ตรวจสอบจากนั้นก็มีการรื้อฟื้นเรื่องนี้มาอย่างน่าสงสัย
และมีคำสั่งคอสชให้ระงับการสัญหาบอร์ดกศธชชุดใหม่
มีกรณีที่อาจมีการปลอมแปลงสัญญาแต่ในที่สุดก็มีการปลุกผีสัญญาฉบับนี้ขึ้นมาใหม่อีกครั้งจนได้ครับ
และถ้าไม่มีการปลุกผีครั้งนี้แน่นอนว่าเอกชนรายนี้จะไม่ได้รับเงินเยียวยาก้อนนี้แม้แต่บาทเดียวครับ
ว่าพลเอกประยุทธ์ปล่อยปละละเลยเรื่องอะไรให้ผ่านไปเฉยๆบ้างครับ
ผมขอไล่เรียงลำดับเวลาของการจ่ายค่าเยียวยาตามภาพนี้นะครับท่านประธาน
เมื่อวันที่ ห้า มีนา หกสอง กสทช ได้เรียกคืนคลื่น สองพันหก คืนจาก เอ็ม คอท นะครับ
และเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนก็ได้ตั้งแต่งตั้งอนุกรรมการพิจารณาค่าทดแทนชดใช้และการจ่ายค่าชดเชย
เพื่อดูว่าควรจะชดเชยเยียวยาเท่าไหร่นะครับ
เมื่อคณะอนุทำการศึกษาแล้วก็ส่งรายงานกลับมาให้บอร์ดกสทช.
ต่อมาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม หกสาม มีการประชุมกสทชในเรื่องการเยียวยาให้ เอ็ม คอท
แต่ในวันนั้นไม่สามารถชี้ขาดได้ครับ
สุดท้ายในวันที่ สิบ มิถุนายน หกสาม กสทช จึงมีเสียงข้างมาก สามต่อสอง เสียงให้จ่ายค่าชดเชยให้ เอ็ม คอท
เป็นจำนวนเงิน สามพันสองร้อยสามสิบห้า ล้านบาท และตัวเลขสัดส่วน ห้าสิบ ห้าสิบ ก็มาจากการประชุมในครั้งนี้เช่นกันครับ
แต่ต้องบอกว่าเรื่องนี้ชุลมุนจริงๆครับท่านประธาน
ประเด็นแรกครับที่มาของตัวเลข สามพันสองร้อยสามสิบห้า ล้านบาทมาจากไหนครับ
กสทชได้มีการบอกว่าจะใช้ตัวเลขจากผลการศึกษาของทั้งสามสถาบันมาประกอบกันในการตัดสินใจ
และผลการศึกษาของทั้งสามสถาบันที่กสทชจ้างมาก็มีตัวเลขตามตารางนี้ครับ
สิ่งที่น่าสนใจก็คือผลการศึกษาของอนุกรรมการที่ถูกแต่งตั้งขึ้นเมื่อเดือนมิถุนาหกสองครับ
ที่มีข่าวว่ามีไอ้โม่งไปล็อบบี้ผ่านพลเอกประวิตรเพื่อล็อกรายชื่ออนุกรรมการคณะนี้ครับ
ตัวละครลับเหล่านี้ใจเย็นๆครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังทีหลังครับ
แต่ข้อเท็จจริงที่ปรากฏก็คือ จากรายงานของอนุกรรมการที่ได้รับมอบหมายจากบกสทชให้ทำการศึกษาค่าชดใช้
ได้ทำการโยนตัวเลขของสามสถาบันเมื่อสักครู่ทิ้งทั้งหมดครับ
และให้เหตุผลว่าผลการศึกษาทั้งสามเล่มไม่เข้าใจธุรกิจตามสัญญานี้ครับ
ท่านประธานครับถ้าเข้าใจธุรกิจแบบนี้ผมต้องบอกตามตรงว่าทำมาตอนนั้นก็เจ๊งครับ
เพราะเทคโนโลยีมันเปลี่ยนตลอดครับ
ขนาดเจ้าตลาดที่ทำธุรกิจมา ยี่สิบสามสิบ ปียังแทบเอาตัวไม่รอดครับ
ไม่มีใครเขามาลงทุนใช้สัมปทานคลื่นให้เปลืองต้นทุน เพราะมันไม่จำเป็นครับ
กำไรสุทธิเขาหายไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านประธาน
จะมาใช้ทำไมครับมีอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวก็พอแล้วครับ
สุดท้ายรายงานของอนุกรรมการที่บอกว่าตัวเองเข้าใจธุรกิจ
ก็ปั่นตัวเลขบอกให้เยียวยา เก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ล้านครับ
ปั่นมาถึงขนาดที่คนในกสทชบอกว่าบอร์ดเห็นตัวเลขนี้แล้วตกใจไม่กล้าลงมติครับ
บอกว่าลงมติไปสงสัยเข้าคุกแน่นอนครับ
ผลเลยออกมาที่ผลการศึกษาของจุฬาลงกรณ์ที่เป็นตัวเลขสูงที่สุดจากทั้งสามสถาบันครับ
และคำถามสำคัญต่อไปก็ที่เป็นที่มาของเหตุการณ์ชุลมุนก็คือ
อำนาจในการแบ่งสัดส่วนเงินเยียวยาอยู่ที่ใครกันแน่
ตรงนี้เป็นส่วนสำคัญที่ผมจะเล่าให้ฟังว่าท่านนายกบริหารราชการผิดพลาด
ปล่อยปละละเลยให้เกิดเรื่องผิดปกติในรัฐวิสาหกิจที่เป็นอยู่ในกำกับดูแลของท่านอย่างไรบ้างครับ
เรื่องนี้ต้องเริ่มต้นในเหตุการณ์วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม หกสาม ครับ ในวันนั้นที่ประชุมกสทช มีการพิจารณาเพื่อสรุปการชดใช้ให้ เอ็ม คอท แต่ปรากฏว่า
ที่ประชุมไม่สามารถชี้ขาดได้ครับ เพราะกสทช ที่เข้าร่วมประชุมหกท่านมีหนึ่งท่าน ขอออกจากห้องการประชุมในวาระนี้ครับ
และอีกหนึ่งท่านไม่ลงคะแนนเสียง สี่ท่านที่เหลือลงมติสองต่อสองเสียงเท่ากันโดยเฉพาะในกรณีการแบ่งสัดส่วน
หลังจากกสทชไม่สามารถชี้ขาดได้ต่อมาในวันที่สี่มิถุนาหกสาม
ผอของเอ็มคอร์ดได้เดินทางไปยื่นหนังสือให้กศธช.
ยืนยันว่าตนเป็นผู้มีอำนาจตามกฎหมายในการกำหนดสัดส่วน
และระบุว่าขอให้มีการพิจารณาแบ่งค่าตอบแทนในจำนวนเท่าๆกันทั้งสองฝ่าย
ซึ่งจะทำให้บมจ เอ็มคอร์ดไม่เป็นการเสียเปรียบแต่อย่างใดครับ
หนังสือฉบับนี้จึงเป็นที่มาของมติกสทชในวันที่สิบมิถุนาหกสามครับ
และหนังสือฉบับนี้ทำให้เกิดความวุ่นวายในบอร์ด เอ็ม คอท เป็นอย่างมากครับ
เพราะตามหนังสือฉบับนี้ผอได้อ้างว่าตนได้รับมอบอำนาจจากประธานบอร์ด
และผอ.เป็นผู้มีอำนาจตามกฎหมายในการพิจารณาสัดส่วน
ซึ่งบอร์ดหลายท่านทักท้วงว่าไม่ทราบเรื่องหนังสือฉบับนี้มาก่อน
และยืนยันว่าผอ.ไม่มีอำนาจในไปประทำการในนามองค์กร โดยที่ไม่ได้รับมติจากบอร์ด
และประธานบอร์ดก็ไม่มีอำนาจในการมอบอำนาจให้ผอโดยส่วนตัวครับ
เรื่องนี้ทำให้การประชุมบอร์ด เอ็มคอต ในวันรุ่งขึ้น
คือ สิบเอ็ด มิถุนายน หกสาม ในวันนั้นเป็นการประชุมกึ่งออนไลน์ครับ
การประชุมเป็นไปอย่างดูเดือดและบอร์ดหลายท่านก็ขอให้มีการลงมติในเรื่องนี้
แต่ประธานบอร์ดคนที่มอบอำนาจให้ผอไปยื่นหนังสือสั่งปิดประชุมทันที
และอ้างว่าปิดประชุมเพราะสัญญาณไม่ดีครับ
ทำให้หลังจากนั้นมีบอร์ด เอ็ม คอท หลายท่านออกหนังสือทักท้วงและยื่นใบลาออกจำนวนหกท่านครับ
และไม่ใช่แค่บอร์ดนะครับที่ไม่ทราบเรื่องนี้
แม้แต่ข้างคนใน เอ็ม คอร์ด ฝ่ายอำนวยการในการออกหนังสือของผอ.ยังแจ้งผมว่าไม่เคยทราบเรื่องนี้ครับ
ท่านนายกเคยตรวจสอบเรื่องนี้ไหมครับ
กลับมาที่คำถามที่ผมถามไว้ครับว่าอำนาจในการแบ่งสัดส่วนอยู่ที่ใครกันแน่
เป็นเพียงมติรับทราบหนังสือของ เอ็ม คอท เท่านั้นครับ คือเป็นการรับทราบว่า เอ็ม คอท ต้องการแบ่ง
แบบนี้ครับรับทราบไม่ใช่คำสั่งนะครับ แต่ผอเอ็มคอร์ดก็อ้างว่า
อำนาจการแบ่งสัดส่วนเป็นของกสทช และสาเหตุที่ออกหนังสือที่เป็นปัญหานี้
ก็มาจากการที่กสทช ให้ทางเลือกมาแค่สองทางตามภาพนี้ครับ
เอ็มคอร์ดอ้างว่าทางกสทชมีทางเลือกมาให้เท่านี้แล้วเห็นว่าการแบ่งตามสัญญาคือ เอ็มคอร์ด
อาจจะได้เพียงแค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ นั้นทำให้ เอ็มคอร์ท เสียหาย
จึงออกหนังสือดังกล่าวมา และลองสังเกตดีๆครับ ตัวเลข ห้าสิบ ห้าสิบ
ที่ปั่นตัวเลขมาหมื่นล้านอีกแล้วครับ
แต่หลังจากนั้นครับกศธชก็ยืนยันครับว่า
และกสทช.เคยเข้ามาชี้แจงในกรรมาธิการการสื่อสารโทรคมนาคม

ที่สำคัญที่สุดครับ อนุกรรมการฝ่ายกฎหมายของกสทช.
ได้ยืนยันในรายงานตั้งแต่เดือนเมษายนหกสามว่า
กศธชไม่จำเป็นต้องกำหนดสัดส่วน
และอ้างว่ามีทางเลือกแค่สองทางเลือกที่กศชให้มา

สุดท้ายท่ามกลางความวุ่นวายเงินเยียวยางวดแรกได้ถูกจ่ายออกไปแล้ว
เมื่อเดือนกันยายนหกสามเป็นจำนวนเงินหนึ่งร้อยสี่สิบหกล้านบาท
และเอกชนคู่สัญญารายนี้ก็ได้รับเงินส่วนแบ่งงวดแรกไปแล้ว เจ็ดสิบสาม ล้านบาทครับ
มีเงินสดเหลือในกระเป๋าแค่ห้าร้อยล้าน
ขาดทุนสะสมมาแล้ว สองพันห้าร้อย ล้านอยู่
อยู่ใจดีไปแบ่งให้เอกชน หนึ่งพันหกร้อย ล้านได้ยังไงครับ
จริงแล้วเอกชนรายนี้เคยลงทุนไปแล้วเท่าไหร่

ท่านนายกเคยมีการตรวจสอบหรือไม่ว่ามีการดำเนินการตามสัญญาจริงหรือเปล่า
และการที่ผอของรัฐวิสาหกิจที่ท่านต้องกำกับดูแล
ไปประเคนเงินให้เอกชนแบบนี้นั้นสมเหตุสมผลถูกต้องหรือไม่
เพราะตลอดเก้าปีตั้งแต่เซ็นสัญญาฉบับนี้
สิ่งที่เห็นเป็นรูปธรรมที่สุดคือการแถลงข่าวครับ
ในชื่อวิงทีวีด้วยเงินลงทุน ห้าร้อย ล้านบาท
เป้าผู้ใช้บริการในปีแรกหนึ่งแสนรายครับ
มาแล้วห้าปีไม่เคยมีการจัดส่งแผนส่งเสริมการตลาด
ไม่เคยมีการจัดส่งแผนกลยุทธ์แม้กระทั่งเครื่องหมายการค้าของวีทีวี
ก็ยังไม่เคยมีการออกแบบด้วยซ้ำครับ
ช่วงเวลาไล่เลี่ยกันกสทชเคยได้ตรวจสอบและพบว่า
คลื่นความถี่ชุดนี้ไม่เคยมีการใช้งานไม่มีการทดลองออกอากาศ
และไม่มีผู้ใช้บริการครับ
ชื่อของวิงทีวีมาโผล่อีกทีในการแถลงข่าวเมื่อปีหก
ด้วยเนื้อหาสาระที่เหมือนกับปีห้าสามเป๊ะครับ
จนถึงวันนี้ปี หกสี่ ท่านประธาน ผมอยากรู้ว่าท่านประธานหรือมีใครในที่นี้รู้จักชื่อวิงทีวีไหมครับ
ก็เคยเรียกร้องให้ผอเปิดเผยรายงานว่า
เอกชนรายนี้ความเสียหายเกิดขึ้นจริงเท่าไหร่
แต่ก็ไม่เคยได้รับคำตอบครับ
ท่านประธานครับธุรกิจแบบนี้แน่นอนว่าหลักๆต้องใช้อุปกรณ์ต่างๆที่เป็นฮาร์ดแวร์และที่สำคัญก็คือซอฟต์แวร์ครับ
แล้วผมก็พบข้อมูลว่าเมื่อต้นปี ห้าเก้า รัฐบาลคสช.เคยเข้าเจรจาอย่างเป็นทางการเพื่อขอคืนคลื่นและ เอ็ม คอท ก็ยินดีครับ
หมายความว่า เอ็มคอท รับรู้มานานแล้วว่าจะมีการเรียกคืนคลื่นครับ
แต่หนึ่งเดือนต่อมา เอ็มคอท ก็ยังออกมาแถลงข่าวว่าเตรียมทดลองออกอากาศวิงทีวี
และสามเดือนหลังจากนั้น กสทช.ก็เรียกคืนคลื่นครับ
ทั้งหมดนี้ทำให้คนในเอ็มขอตั้งข้อสงสัยว่านี่อาจจะเป็นสัญญาผีที่มีการวางแผนกันมาอย่างยาวนาน
ทำการจัดฉากว่าจะทำธุรกิจจริงเอากระดาษเปล่ามาแลกเงินก้อนโต
โดยกลุ่มคนที่พลเอกประยุทธ์แต่งตั้งเข้าไปเป็นบอร์ด ผ่านการอาศัยเส้นสายจากผู้มากบารมีครับ
เพราะหลังจากการเรียกคืนคลื่นก็ปรากฏว่ามีตัวละครลับในเรื่องนี้ที่มีพิรุธหลายคนมากครับ
ย้อนกลับไปเมื่อเดือนพฤศจิกายน หกสอง หลังจากมีการเรียกคืนคลื่นไปแล้ว
รอเพียงให้กสทช.เคาะจำนวนเงิน ปรากฏว่า สิบ วันก่อนการเลือกตั้งครับ
เดือนก่อนการเรียกคืนคลื่นสนชสภาตายางของพลเอกประยุทธ์
คนที่ถูกคอรหาว่ามีส่วนได้ส่วนเสียให้มานั่งเป็นผู้ให้มานั่งเป็นผู้ตรวจสอบกสทช.
ในช่วงที่เกิดเรื่องนี้และแน่นอนครับว่ากรรมการชุดนี้ไม่เคยมีการตรวจสอบเรื่องนี้เลยครับ
สุดท้ายครับท่านประธาน ย้อนกลับไป แปด กรกฎาคม หกสอง ในวันที่เรามีสภาผู้แทนราษฎรแล้ว
ท่านประธานได้ทำหน้าที่อยู่บนบัลลังก์นั้นแล้ว ก็ยังมีคำสั่งคสช ระงับการสรรหาบอร์ดกสทชชุดใหม่เป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะหมดอำนาจ
ทำให้จนถึงวันที่มีมติจ่ายเงินเยียวยา
ในวันที่มีผู้แทนประชาชนมาทำหน้าที่

คำสั่งนี้บอร์ดกศธชก็จะเปลี่ยนเป็นชุดใหม่

มิถุนาหกสามที่เสียงข้างมากชนะเพียงเสียงเดียวอาจไม่ใช่อย่างที่เห็นและอาจไม่มีการแบ่งเค้กก้อนใหญ่ไปให้เอกชนและก็จะไม่มีเหตุการณ์วุ่นวายที่เกิดขึ้นใน เอ็ม คอท ให้ผมต้องมาอภิปรายในวันนี้ครับท่านประธาน สรุปเรื่องราวทั้งหมดคือ เอ็ม คอท ได้เซ็นสัญญากับคู่สัญญาตั้งแต่ปีห้าสามและตลอดเก้าปีก็ไม่ปรากฏว่ามีการดำเนินธุรกิจใดๆครับและสัญญาฉบับนี้ก็เคยถูกลงมติโดยกสทช.ว่าไม่ชอบ

จะสะสางความชั่วร้ายที่คอสชทำเอาไว้
กลับแต่งตั้งคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียไปนั่งไปบอร์ดเอ็มคอร์ด
ส่งคนในเครือข่ายของพลเอกประวิตรเข้าไปสานต่อภารกิจ
เป็นประธานบอร์ดเอ็มคอร์ดโดยไม่สนข้อคอรหาใด
ปิดจ๊อปด้วยการข้ามหัวบอร์ดเอ็มคอร์ดทั้งคณะ
เพื่อแบ่งเงินให้กับเอกชนที่ไม่เคยดำเนินธุรกิจจริง
เป็นจำนวนเงินกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้าน
มีทั้งการปกปิดข้อมูลขัดขวางเตะถ่วงกระบวนการตรวจสอบ

นายกรัฐมนตรีและประธานคอนรอโดยตำแหน่ง

ผู้ที่มีหน้าที่โดยตรงในการแก้ไขปัญหาต่างในรัฐวิสาหกิจ
กำกับดูแลการแต่งตั้งบอร์ดรัฐวิสาหกิจ
ซึ่งก็น่าจะรู้อยู่แก่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
แต่ท่านกลับออกมายืนยันกับสมาชิกสภาหน้าตาเฉย
ว่าไม่พบความผิดพลาดใดครับ
เรื่องราวทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่ามีการกระทำอย่างเป็นขบวนการ
สมรู้ร่วมคิดกันวางคนของตัวเองเข้าไปครอบงำคนในองค์กรต่างของรัฐ
เพื่อเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองและพวกพ้อง
และนายกรัฐมนตรียังจงใจปล่อยปละละเลย
ทำให้เกิดความเสียหายต่อเงินของแผ่นดินของประชาชนคนไทยทุกคน

ถ้าเรื่องนี้ยังไม่มีการตรวจสอบ ความเสียหายอาจจะมากกว่านี้อีกหลายเท่าครับ
เป็นมูลค่าถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทครับ
และจำนวนที่ฟ้องนี้ เอ็มคอต ไม่เกี่ยวนะครับ เอ็มคอต เป็นจำเลยครับ
เอกชนรายเดียวรับเต็มๆเงินตังๆจากสมบัติของชาติครับ จาก พันหกร้อย เป็น หมื่นเจ็ดพัน ครับ
ที่สำคัญอีกประการคือตอนนี้ขั้นตอนการสรรหาบอร์ดกสทชได้สรรหาจนเหลือสิบสี่รายชื่อ
เหลือเพียงขั้นตอนสุดท้ายคือคัดเลือกให้เหลือเจ็ดคน
และตราบใดที่พรบกสทชฉบับใหม่ยังไม่ประกาศในราชกิจจาการสรรหาบอร์ดกสทชชุดใหม่ก็จะยังดำเนินต่อไป
และอาจจะเสร็จสิ้นในอีกไม่นานนี้ครับ
คือการแก้องค์ประกอบของคณะกรรมการสรรหาบอร์ดกสทช.
ที่จากเดิมเกินครึ่งหนึ่งเป็นตัวแทนจากภาคประชาชนครับ
ขนาดเป็นแบบเดิมนี่บอดเกินครึ่งก็ยังเป็นนายทหารยศใหญ่ๆนะครับท่านประธาน

กรรมการสัญหาบอร์ดกศชตามร่างปัจจุบัน
เป็นตัวแทนจากองค์กรที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการสื่อสารโทรคมนาคมเลย
และไม่มีการยึดโยงกับภาคประชาชนแม้แต่คนเดียวครับ
และองค์กรส่วนใหญ่คสช.ก็แต่งตั้งมาเองกับมือทั้งสิ้นครับ

เพราะการชดเชยครั้งนี้ที่ผ่านไปแล้ว
อาจเป็นการฉวยโอกาสเอากระดาษเปล่ามาแลกเงินพันล้าน
แต่การฟ้องคดีสู่สารปกครองครั้งนี้
เป็นการฟ้องเพื่อปูพรมเปิดทางรอบอร์ดกสทชชุดใหม่
และอาจทำให้กระดาษเปล่าใบนี้มีมูลค่าเป็นหมื่นล้านครับ
จะแทบไม่มีทหารตำรวจแล้วครับท่านประธาน

ผมยังมีตัวละครลับคือในดีอีกหนึ่งคนครับ
ในดีเป็นหนึ่งในสิบสี่รายชื่อที่เข้ารอบสุดท้ายนี้ครับ

นายดีเป็นหนึ่งในอนุกรรมการพิจารณาค่าชดเชย
ปั่นตัวเลขมาหมื่นล้านชงให้แบ่งเอกชน

มีอีกอย่างน้อยสองรายชื่อ
ที่ถูกสงสัยว่าอาจจะส่งเข้ามาเพื่อจัดการเรื่องนี้โดยเฉพาะ
เพราะแม้กระทั่งคนที่ระบุในใบสมัคร
ก็ยังเข้ารอบ สิบสี่ คนสุดท้ายนี้มาด้วยครับ
ไม่รู้ว่ามีภารกิจลับอะไรมาให้ทำหรือเปล่าครับ
และขั้นตอนสุดท้ายในการเลือกจาก สิบสี่ คนให้เหลือ เจ็ด คน
เป็นอำนาจของวุฒิสภา
ที่ผมต้องเน้นว่าถูกเลือกมาโดยคสช.ทั้ง สองร้อยห้าสิบ คนครับ
วันก่อนท่านนายกออกมาบอกว่ามีห้าสิบคนมาจากการเลือกตั้งครับ

ว่าห้าสิบคนที่ท่านนายกบอกเนี่ย
ถูกการมาจากการคัดเลือกโดยผู้สมัครสวทั่วประเทศ

และคอสชเลือกจนเหลือห้าสิบคนสุดท้ายครับ
ผมไม่แน่ใจว่าท่านนายกเลือกเข้าใจคำว่าเลือกตั้งมาโดยประชาชนหรือเปล่าครับ

ว่าผมกังวลในมาตรฐานของสภาที่พลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรเลือกมากับมือทั้งหมดจริงๆครับ
แต่ยังไงสุดท้ายแล้วตอนนี้เราก็เหลือความหวังเดียวที่ฝากไว้ครับ

ผมขอเชิญชวนให้สื่อมวลชนและประชาชนทุกท่าน

เพราะเรื่องนี้ยังไม่จบสิ้นลงแน่นอนครับ
นี่คือลิงก์ของข้อมูลเอกสารทั้งหมดเท่าที่ผมเปิดเผยได้
ที่ผมนำมาใช้เป็นข้อมูลในการอภิปรายวันนี้ครับท่านประธาน
เรามาช่วยกันตรวจสอบเรื่องนี้
อย่าปล่อยให้ใครมาอวดอ้างว่าตัวเองเป็นคนดี
เอาคำว่ารักชาติมาบังหน้า
แต่กลับมาป้นอำนาจของประชาชน
มากินทุกอย่างที่ขวางหน้า
ตั้งแต่กางเกงในรองเท้ารถบัตร

และอย่าปล่อยให้ใครมาสมรู้ร่วมคิดกันปล้นเอาเงินของแผ่นดิน
ไปเข้ากระเป๋าตัวเองและพวกพ้องได้อีกต่อไปครับท่านประธาน